ไปดูเรื่องของพิธีกรรมโบราณทางใต้กันหน่อย
เป็นพิธีกรรมที่มีชื่อว่าโนรา

เขาทำกันอย่างไรไปดูพร้อมกันเลยครับ
เชื่อว่าหลายคนรู้จัก โนรา ค่ะ
แต่พิธีกรรมต่างที่เราเคยเห็นเนี่ย
บางทีก็ไม่คุ้นตาคุ้นตาเหมือนกันนะ

เขาเรียกว่าโนราเชิญครูหมอขึ้นหิ้ง
เขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมสุดศักดิ์สิทธิ์เลยนะ

พิธีกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการบูชา
และถอนพิษที่ได้รับจากครูหมอ
เนื่องจากบางบ้านเขาไม่รู้มาก่อนว่าบรรพบุรุษเนี่ยนับถือครูหมอโนรา
ก็ทำให้โดนครูหมอดนบันดาลเพศภัย
ทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีกับครอบครัว
ก็เลยต้องมาทำพิธีนี้เพื่อเป็นการแก้เคล็ดกับน้องใบตอง ค่ะ
ที่ต้องแก้เนี่ยเขาบอกว่าต้องให้โนราใหญ่ที่ผ่านการผูกผ้าตัดจุก
และศึกษาบวชเรียนวิชาจนแก่งกล้ามาทำพิธีให้เท่านั้น
การทำพิธีนี้จะต้องเป็นโนราใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะ

เมื่อทำพิธีโนราเชิญครูหมอขึ้นหิ้งและรับครูหมอเรียบร้อยแล้ว

ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อโบราณของทางใต้เขานะ